ไปดูความคืบหน้าคดีอุกอาจมากที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
กับกรณีของน้องผู้ซึ่งเป็นเยาวชนชายอายุ สิบหก ปี
ของวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งแล้วก็ถูกคนร้ายมากันสามคน
ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสองคันนะครับแล้วก็ก่อเหตุยิงนะฮะอุกอาจมากกลางวันแสกๆนะครับ
จนเสียชีวิตนะครับล่าสุดในส่วนของคดีครับ
มือยิงเนี่ยคุณผู้ชมฮะอายุ ยี่สิบสอง ปีนะ ชื่อว่านายอัครพลสิริเมคานนท์นะครับ
ในข่าวบอกว่า ผู้ก่อเหตุคนนี้เนี่ยนะครับมีการติดต่อ ผ่านทางญาติว่าจะขอเข้ามอบตัว
นอกจากนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศที่ครอบครัว
เดินทางไปรับร่างของน้องผู้

คือคนที่ก่อเหตุที่ผมบอกนะฮะยี่สิบสองปีนะเมื่อสักครู่
ส่วนที่นี่ครับที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ
ทางครอบครัวนั้นก็ไปรับร่าง

จากนั้นก็เคลื่อนร่างไปยัง บริเวณซอยระนองสองเขตดุสิต

เชิญดวงวิญญาณ นิมนต์พระมาครับหนึ่งรูปบอกกล่าวดวงวิญญาณของผู้ตาย
ซึ่งก็คือน้องผู้เนี่ยนะครับระหว่างที่ทำพิธีครับ
แม่ของ น้องเนี่ยพูดทั้งน้ำตา กับรูปของลูกชาย
นะครับบอกว่าให้กลับบ้านนะลูกแม่มารับแล้วนะครับลองดูบรรยากาศกันหน่อยนะฮะ นี่ครับ จากนั้นนะครับ

ว่าคนร้ายจะเข้ามอบตัวก็อยากฝากไว้ว่าหากเข้ามามอบตัวก็ถือว่าทำถูกแล้ว
ให้เข้ามารับผิดซะกล้าทำก็ต้องกล้ารับนะครับ
คุณนวลนภามีลูกคนเดียวนะแล้วก็เป็นความหวังของครอบครัวครับ
จากนี้ไม่รู้จะอยู่ยังไงเพราะว่าหัวใจเนี่ยแตกสลายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ตนเคยห้ามลูกไม่ให้เรียนช่างเพราะว่าเห็นข่าวการทะเลาะวิวาส
แต่ว่าเขาอยากจะเรียนที่นี่ หากไม่ได้เรียนที่นี่ก็จะไม่เรียนนะฮะ
พอลูกตั้งใจ แบบนี้ก็เลยไม่ห้ามครับ
ก่อนวันที่ลูกจะออกไปเรียนก็เข้ามากอดนะแล้วก็บอกด้วยนะว่ารักแม่นะครับ
ซึ่งก็ไม่คิดว่าการกอดในเช้าวันนั้นจะเป็นการกอดครั้งสุดท้ายครับ ถ้าเมื่อวานใครใครเห็นข่าวคือแม่ร้องเยอะ อยากให้เขา เข้ามามอบตัว รับผิดใน

คุณผู้ชมครับความคืบหน้าทางคดีฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลครับได้มีการให้ข้อมูลกับทางผู้สื่อข่าว

คนที่ยิงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมอ่านชื่ออีกครั้งหนึ่ง
นายอัครพลสิริเมคานนท์อายุยี่สิบสองปีนะครับ
บ้านอยู่ที่ไซน้อยนนทบุรีครับ
กระทำความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุ
ในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน

คนนี้แหละอายุ ยี่สิบสอง ปีนายอัครพล

ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะติดต่อผ่านทางญาติครับ
ว่าจะขอเข้ามอบตัว
ส่วนเรื่องของมูลเหตุแรงจูงใจเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวลองฟังจากทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ เรารู้ตัวคนร้ายแล้วมีผู้ก่อเหตุทั้งหมดสามคนแต่ตอนนี้เรารู้ตัวสองคนแล้วก็ มีติดต่อผ่านผู้ปกครองผ่านผ่านผ่านญาติมาเพื่อจะขอมอบตัวแต่นี้สาเหตุเนี่ยเรายังไม่ได้ตัวมาต้องต้องต้องรอให้ให้ให้ได้ทำการสอบ
วนก่อนนะแต่เดี๋ยวก็มีการติดต่อมานะครับ นอกจากนี้ครับสั่งการให้ตำรวจทำงานเชิงรุก

ก่อเหตุครับความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันต่าง
จัดกลุ่มคู่ขัดแย้งตำรวจไม่สามารถแก้ฝ่ายเดียวนะฮะ
คือก็ต้องแก้แบบบูรณาการนะคุณผู้ชมครับ

สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา

ในการร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนนะครับคุณผู้ชม
คดีนี้สามคนนะฮะสำหรับคนที่มาก่อเหตุนะครับ
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็ประสานขอมอบตัวนะ
อีกสองคนรอติดตามความคืบหน้านะครับ
เรื่องนี้สลดใจแล้วก็สร้างความ

บรรดานักเรียนครูสถานศึกษา
แล้วมันเกิดในช่วงเวลาเหตุการณ์ครูเจี๊ยบ
คือไม่ห่างกันเลยอะ ไล่เลี่ยกันมาก
ไล่เลี่ยกันในช่วงสัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุระทึกอีกนะคะที่